ช่วงนี้เลขคลิกชีวิตนะครับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้จะรวบเลยใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยส่งกันมาวันนี้
ดูได้เท่าไหร่ดูกันไปเต็มเลยค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์นี่ทานข้าวมาสามจานเลย ใช้พลังงานเยอะมาก
เพื่อการมาทำนายเบอร์ อย่างเต็มที่อ๋อ

ก่อนอื่นใด เดี๋ยวอย่าเพิ่งคนแรกสิ คนแรกยังไง เอายังไงฮะ
เบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทยมีทั้งหมด๑๐หลัก
คำที่เราบอกว่า สาม หลักแรกเราไม่ให้ความสนใจ
เรากำหนดมันไม่ได้เราก็อย่าไปสนใจมันเลย
หลักแรกคือศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สองไปจนถึงศูนย์ เก้าอะไรต่าง
ใช่ค่ะเรามาดูที่เลขเจ็ดหลัก
หลักหลัง แล้ว เจ็ด หลักหลังเนี่ยก็ถูกดึงออกมาได้เป็น หก คู่เลข
แล้วหกคู่เลขนี่แหละค่ะจะให้ดีจะให้มงคลก็ต้องเป็นเลขมงคลทั้งหมด
เราก็จะมาอธิบายความหมายแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่ของเบอร์โทรศัพท์แต่ละเบอร์ว่าเหมาะกับคุณไหม

ส่งมาเจ็ดตัวหลังแบบนี้นะคุณผู้ชม
บางท่านส่งมาเนี่ยหลักที่หนึ่ง สอง สามหาย
ดิฉันก็ไม่รู้จะดูให้ยังไง ส่งมาให้ถูก เอาเป็นว่าเราก็เลือกมา
ใช่วันนี้เราก็เลือกมาแล้วผู้โชคดีเริ่มเลยคุณชนะ
คนแรกนะครับคุณปฏิตานะครับอาชีพนายหน้าที่จังหวัดอุดรธานี
ส่งหมายเลขมานะครับเอาที่ตัดเหลือมานี่ก็สี่

สำหรับอาชีพนี้สำหรับเบอร์นี้ประเด็นแรกก่อนมงคลหรือเปล่า
ไม่มงคลนะคะ เนื่องจากมีเลข สี่แปด และ แปดสี่เป็นเลขของการถูกโกงหักหลังโอ้ ค่ะ
เราจะมักถูกเอาเปรียบเรื่องเอกสารสัญญา หรือการจ่ายเงินไม่ตรงครับ
ดังนั้นถ้าการเป็นนายหน้าอย่างนี้น่าจะโดนเหมือนกับว่าถูกได้รับ
รับปากไว้แล้วรับปากไว้แล้วถึงเวลาจ่ายให้เราไม่เต็มที่นะคะ
แต่ว่าในส่วนเรื่องของความดีเบอร์นี้ก็มีในเรื่องของการพูดจาฉลาดเฉลียว
ด้วยเลข สี่สองสองสี่ อย่างที่บอกว่าเป็นเจรจาพาเพลิน
ในส่วนที่เราไปคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะขายเนี่ยทำได้ดีเลย
แต่ว่าในส่วนที่พอถึงเวลาขั้นตอนสุดท้ายเราจะได้อะไรหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ อื
เพราะมีโอกาสถูกโกงได้ง่าย
โดยรวมคือพูดจาเจรจาดีแต่ว่าสัญญงสัญญาไม่ลงตัวไหม
ความว่าเลขนี้มันน่าจะควรเปลี่ยนไหมครับ
ควรเปลี่ยนค่ะ เหมือนกับเราเราสร้างผลงานมาดีอะ ถึงเวลาทำไมเราไม่ได้อะ ค่ะ
งั้นเพิ่มเติมเป็นไอเดียนิดนึงควรมีหมายเลขอะไรในหมายเลขใหม่ที่จะไปเปลี่ยน
เดี๋ยวนะคะถ้าจะมีหมายเลขใหม่ก็ให้ตัด สี่แปดสี่ นี้ออกเลย
นะคะแล้วก็สี่สองสองเนี่ยยังเอาไว้ แล้วเลขอื่นที่เป็นขอให้เป็นกลุ่มเลขมงคล ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวกอะไรก็ได้ ห้าห้า สี่ ห้า ห้าเก้า ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะมีชาร์ตขึ้นมา ค่ะ ครับ
ซึ่งจะบอกว่าอะไรเป็นเลขมงคลไม่มงคล
ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนตามนี้อาจารย์ปอแนะนำให้นะครับ

ดีไม่ดียังไงอาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
ค่ะ เริ่มต้นก่อนว่าเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์มงคล

แต่คราวนี้เรามาดูว่าขายโทรศัพท์มือถือ
เนี่ยเนื่องจากเลขชุดนี้เป็นกลุ่มของเลขของความสงบ
ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนและค่อนข้างใจดีปล่อยวาง
แต่ว่ายังมีเรื่องของการดูแลบริวารได้ดีโดดเด่นในเรื่องของของความสามารถ

เหมาะกับอาชีพไหม จะ อืม

เพราะว่าเป็นเบอร์สงบและใจดีใจเย็นนะคะ
อาจจะทำให้เราไม่มีความกระตือรือร้นในการ สร้าง สร้างยอดขายอาจจะเรื่อย ๆ หน่อย
หรือจัดโปรโมชั่นอะไรแล้วบางทีใจดีกับลูกค้าด้วย
ใจดีเกินไปลดให้เยอะหรือเปล่าลดให้เยอะ

เบอร์นี้ก็เก็บไว้ได้แล้วควรมีอีกเบอร์หนึ่ง

เอาล่ะคนต่อไปเดี๋ยวไปดูท่านนี้กันบ้างนะครับ
อาชีพขายเสื้อผ้าทำธุรกิจเสื้อผ้านะครับ
ก็คือคุณธีรทัศน์โชติรัฐนะครับ

แปด สองตัว แล้วเรามาดูก่อนอย่างประเด็นแรกว่า
ถือว่าเป็นเบอร์ที่ไม่มีเลขเสียนะคะ
เป็นเลขมงคลเลขมงคลทั้งหมด

โอเคถ้าเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมขายเสื้อผ้า
อุตสาหกรรมใหญ่ที่ต้องผลิต ดูแลลูกน้อง เป็น โรงงาน

แล้วก็ทำติดต่อนำเข้าส่งออกได้ดีด้วยนะ คะ อืม

แล้ว แปด เก้าแปดเก้าแปด ท้ายเบอร์
ค่อนข้างจะส่งเสริมเรื่องของ
แน่นอนแหละอำนาจบารมีเงินก้อนโตจริง

พอเยอะขนาดนี้เก้าแปดคู่เดียว
หรือแปดเก้าคู่เดียวเนี่ยพลังนี่ก็มาก
นี้สาม คู่ใช่ไหมคะ ค่ะ ครอบคลุม สามคู่ก็ต้องบอ กว่า
ผู้ใช้เบอร์นี้จะค่อนข้างหนักไปทาง
ใช้อำนาจออกคำสั่งที่รุนแรงนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณทำธุรกิจขายเสื้อผ้าจริง

อาจจะหาเลขที่มันดูซอบลงไปนิดนึง
มีอีกเบอร์หนึ่งที่เป็นเบอร์เอาไว้เจรจา
ครับโอเคค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ท่านต่อไปนะคะพันตรีบุญเลิศเพชรสรร

ครับ โอ้โห ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดมงคลนะคะ

แล้วถ้ามาดูความเหมาะสมเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมเลย

ดี เนื่องจากว่าเปิดบุคลิกมาด้วย ห้า ค่ะ
เป็นเลขของการปล่อยวางมีสติ
แล้วบุคลิกลุ่มลึกดูเป็นผู้มีวุฒิภาวะแน่นอนค่ะใช้ได้เลย
เงินก็เข้าดีนะคะหกสองรู้จักปณีประนอมด้วย

แล้วตามด้วยกลุ่มเลขสองแปดเก้าซึ่งค่าขายวัตถุมงคลทำได้อยู่แล้ว

ปิดท้าย เก้าสอง เป็นแนวหัวศิลปะแล้วมนุษยสัมพันธ์ดี ค่ะ อืม

โอ้นี่แหละครับใช้ต่อไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์นี้ดีถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
เอาล่ะอีกสักหนึ่งคนแล้วกันเลือกขึ้นมานะครับ

อาชีพแม่บ้านอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
หมายเลขก็ เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์

คุณทิพย์ทิพย์โอ้ยคุณทิพย์ทิพย์ชีวิตอาจจะดูเป็นนางทาสไปหน่อยนะคะ

เนื่องจากว่าเปิดมาเป็นเรื่องของ เจ็ดห้า เป็นคนทำงานหนัก
แล้วก็อดทน สีทนได้ตลอด เวลา เพื่อครอบครัวนะ คะอืม โอ้ โฮ ค่ะ โอ้โ ฮ
แล้วก็ยังมีเรื่องของความที่ตัวเองค่อนข้างเครียดคิดมาก
เป็นไมเกรนมีปัญหาลูกในตาด้วย

เธอจะน่าสงสารตรงที่ว่าเธอมีโรคส่วนตัว